ส่วนใครตื่นแล้วตื่นเช้าๆแบบนี้มักจะหิวไหม หิวนะ จะพาไปกินก๋วยจั๊บนะฮะแต่ว่าร้านนี้ไม่ธรรมดา ถูก

เช้าแล้ว หลังจากนั้นยังได้เที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลอายเวง
ว่าจะเป็นน้ำตกเฉลิมพระเกียรติรเก้าบ้านวังใหม่น้ำผู้ร้อนบ้านนากอ
ให้บริการล่องแก่งห่วงยางพายเรือขยักก็มี
เป็นการคลายร้อนในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ
คอยอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้
ส่วนใครหิวแล้วก็แวะมาก๋วยจับร้านนี้ล่ะจ้า
ก็ครบเลยไปเที่ยวล่องแก่งกันก่อนเล่นน้ำกันก่อนครับ

ปลอดภัยด้วยนะฮะคุณพี่ทหารมายืนตรงนี้เลย

โดยเจ้าของร้านก๋วยจั๊บนะครับ
คุณพี่ราฮายูสาลังบอกว่าเปิดร้านมา สิบสอง วันค่ะ
เพิ่งสิบสองวันนะคุณเริ่มขายเนี่ยแรกๆขายได้วันละ ห้าถึงหก กิโลกรัมต่อวันค่ะ
แต่พอมีคนเอาภาพร้านก๋วยจับกลางน้ำออกไป
เผยแพร่ในโลกโซเชียลและทีมข่าวของเราก็ไปเสาะแสวงหาว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับ
ทำให้นักท่องเที่ยวแวะมารับประทานก๋วยจั๊บกันมากขึ้น
โดยใช้ก้อนหินเป็นที่นั่งธรรมชาตินะคุณ

หรือคุณจะแช่น้ำแล้วกินก๋วยจั๊บไปด้วย
แต่พยายามอย่าทำให้ก๋วยจับหกลงน้ำนะ
แม่เป็นห่วงท้องคุณผู้ชมนะครับ

ล่องแก่งชมธรรมชาติริมฝั่งคลองได้อีกด้วยนะครับ
ทุกวันที่ขายลูกค้าถึงกับต้องนั่งรอคิวนะคุณ
เพราะว่าทางร้านเน้นความสะอาดอร่อย
นอกจากนี้ยังขอความร่วมมือลูกค้าให้ช่วยกันรักษาความสะอาดนี่สำคัญมาก
ไม่ทิ้งขยะลงในลำคลองกระดาษทิชชู่เช็ดแล้วไม่ทิ้งนะฮะ
ถ้วยก๋วยจั๊บแก้วน้ำที่เป็นพลาสติกอย่าลอยลงในลำคลองนะฮะ
เพราะว่าทุกคนอยากให้มีแหล่งท่องเที่ยวที่สะอาดสวยงามแบบนี้ไปอีกนานนะครับ
ไอเดียเก๋จริงต้องยอมรับนะคะ
เย็นสบายในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับ